เมื่อวานนี้เอาแล้วที่จันทบุรีคือหนักขนาดที่ต้นมะม่วงยักษ์อะค่ะ
อายุเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยมันโค้นลงมาแล้วดูพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
มาทับเสาไฟล้มขวางถนนอีกสี่ต้นน่ะ บ้านเบิ้ลหลังคาเปิดเปิงไปหมดเลยค่ะ เอา
โอ้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วไฟดับโอ้ยเป็นวงกว้างเลย
ต้นใหญ่จริง ใช่ต้นมะม่วงยักษ์ไง
นี่เกิดขึ้นตอนเย็นนะคะพายุฝนพัดถล่มบ้านเรือนของชาวบ้าน
ในพื้นที่อำเภอขลุงที่จันทบุรี
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองขลุงเนี่ยก็ไปตรวจสอบความเสียหายในชุมชนก่อนค่ะ
ชุมชนนี้คือชุมชนประชาร่มเย็น แต่แหมพอเจอแบบนี้ไปมันจะไม่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วสิ
เพราะว่าต้นมะม่วงขนาดใหญ่อายุเจ็ดสิบกว่าปีนะนะ
โดนแรงลมพัดจนหักโค้นแล้วก็ทับ สายไฟฟ้าแรงสูงอะ
เสาไฟฟ้าแรงสูงก็เลยล้มมาขวางแบบนี้ รถที่ไหนจะไปต่อได้
เสียหายหลังคาเปิดหมดนะคะข้าวของในบ้านก็โดน
ฝนสาดมีบ้านเรือนที่พังเสียหายเนี่ยสิบหลังนะ ห้องแถวอีกห้าห้องโอ้โห
สภาพเห็นไหมตอนที่นักข่าวเข้าไปดูฝ้าไปหมดเลยค่ะแล้วผลจาก
การที่เสาไฟหักเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่มีไฟฟ้าใช้เจ้าหน้าที่
เทศบาลเมืองขลุงก็ต้องเอาเลื่อยยนต์นะนะมาตัดต้นมะม่วง
ยักษ์ที่มันหักโค้นเปิดเส้นทางแล้วดูน้ำในบ้านสิ คือจะ ครับ
ต้องจัดการเรื่องเคลียร์น้ำเคลียร์อะไรต่างๆด้วยนะคะไปคุย
กับ หนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบคุณสมรเอ่อคุณอมรค่ะเล่า
ฟังบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ ต้นมะม่วงต้นนี้เห็นมา
ตั้งแต่เกิดแล้ว ก็คิดดู สิคุณ คือมะม่วงมาก่อนเราเกิดอีกอะ เออ
ป้าป้าบอกว่าป้าหกสิบแล้วแต่ต้นมะม่วงมันมาก่อนป้า
ป้าไม่เคยเจอเลยพายุอะไรที่มันรุนแรงขนาดเนี้ย
เสียงลมมันมาแบบมันแบบอู้มาเลยนะมันเหมือนหูมันอื้ออะกำลัง
จะเดินเข้าบ้านอะพอพอเดินค้อยหลังมาปุ๊บต้นมะม่วงมันก็
ล้มตูมลงมาเนี่ยตกใจขั้นที่หนึ่งยืนงงอยู่พักนึงก็
เดินไปอีกพอเดินมาได้สองเก้ามั้งเสาไฟก็ล้มตุ้มลงมา
แบบเหมือนอยู่บนหัวเราอะตกใจช็อกแล้วก็เรียกหมาไปเขา ความรู้สึก
มันระเบิดปุ้ง เปรี้ยงมาเลยแล้วมันก็ล่วงออกมา กระเบื้องระเบิดเลย
โอ้โหเห็นไหมแววตาคุณป้าที่เล่าให้ฟังเนี่ย
ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วทั้งเกิดมาเนี่ยนะอายุหกสิบแล้วยังไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองขลุง ค่ะก็ ต้องมีการจัดที่พักชั่วคราวความรู้สึก เหมือนอยู่บน หัวเรา
สำหรับคนที่ประสบภัยเบื้องต้นก่อนเพราะเขาอยู่บ้านไม่ได้นะ
แล้วก็เตรียมหามาตรการเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบต่อไปด้วยนะคะ ครับ